ไปดูเรื่องของรถกู้ภัยมูลนิธิกันหน่อยหลายๆข่าวที่หลายวันช่วงนี้ค่ะ
เราจะเห็นว่ามันมีเรื่องของการตีกันระหว่างมูลนิธิด้วยกันเองนะคะ
เรื่องของแย่งในพื้นที่ในการเข้าช่วยเหลือผู้ป่วยก็ตาม ล่าสุดเนี่ยมีรถกู้ภัยถูกมือดีมายิงค่ะ
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมยิงเนี่ยสภาพรถเนี่ยกระจงกระจกด้านหลังด้านข้างตรงผู้โดยสารเนี่ยแตกหมดเลย
อะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาโดนยิงแบบนี้
คือมันจะมีกล้องนะคะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ได้จับภาพคนร้ายอะไรไว้ได้นะ
คือ เขาเป็นกล้องที่เป็นกล้องหน้ารถแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันได้ยินเสียงปืนลองฟังดู ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
นี่แหละคือกล้องจับภาพด้านหน้าแต่ เหตุมันเกิดด้านหลังรถ ค่ะ อ่า
ก็เลยบันทึกแต่เสียงของปืนได้เท่านั้น แต่มันก็ยังเป็นเบาะแสได้ล่ะค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนะคะ ใช่ ช่วงเวลาด้วยนะคะ
ของอาสามูลนิธิร่วมกับตันยูถูกยิงแถวแถวริมถนนตลาดนัดหัวมุมสิบเอ็ด
ที่ถนนประเสริฐมนุนกิจเขตลาดพร้าวตอนนั้นเนี่ย
เขาก็รีบการทำการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสนโชคชัยแล้วค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่หัวค่ำของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
ทีนี้มันมีความคืบหน้าไงเพราะว่าสามารถจับตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
ตอนนั้นเนี่ยที่ไปถึงเนี่ยสภาพของรถนะคะก็จะมีที่ถูกยิงเนี่ยบริเวณกระจกด้านหลัง
ก็คือบานใหญ่ละหนึ่งนัดแล้วก็มีกระจกบริเวณด้านคนนั่งผู้โดยสารเนี่ย
แถวหลังนะคะฝั่งขวาอีกสองนัดโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบปลอกกระสุนนะคะหล่นอยู่ตรงริมฟุตบาทสามปลอกแบบนี้
แล้วปรากฏว่าคือทางด้านของคุณเจ้าของรถเนี่ยที่เป็นเจ้าของรถเป็นอาสาด้วย
ก็คือคุณชยธรส่งสิริประดับปูนคุณชยธรเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
ตอนนั้นเขาไปส่งผู้ป่วยมานะขับรถกลับมาประจำจุดก็คือต้องเอามาจอดนะ
ประจำจุดแบบนี้เพื่อรอเหตุแล้วก็มีการเดินลงไปพูดคุยกับกลุ่มอาสา
พื่อนด้วยกันที่จอดอยู่ด้านหน้าสักประมาณไม่ถึงสิบนาทีแหละแล้วเขาเดินกลับมาที่รถทีนี้มันมีช็อตเนี้ยคุณผู้ชมเขา
เหมือนกับว่ากระสุนปืนมันขัดลำกล้อง หลังจากนั้นคนร้ายคนนี้หันปากกระบอกปืนไปที่รถค่ะ
แล้วยิงรถของเขาสามนัดอย่างที่บอกก่อนจะขี่รถหลบหนีไป
ตัวเขาเองเขาบอกว่าตอนนั้นมาเนี่ยมีแฟนสาวนั่งอยู่ในรถมาด้วยนะแต่อยู่ด้านเบาะข้างคนขับ
โชคดีที่แฟนสาวไม่เป็นอะไรนะคะคือกระสุนมันก็คงเฉียดไปอะนะ
คนร้ายลักษณะเป็นยังไงผอมสูงสวมเสื้อแขนยาวสีดำ
หมวกกันน็อกเต็มใบและใช้รถจักรยานยนต์สีแดงขี่มาก่อเหตุ
ตัวเขาบอกว่าเขาทำงานกู้ภัยมาก็สิบปีแล้วเป็นอาสาร่วมกตัญญูมาอีกสามปี
ไม่เคยเลยนะที่จะเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้และถามว่าอ่า
พี่แล้วพี่ไปมีปัญหากับใครหรือเปล่าเขาบอกเขาไม่มีปัญหากับใครแน่
มูลที่ใกล้เคียงกันที่รู้จักกันเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันหมดเลย
ไม่รู้ว่ามันยิงผิดตัวหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเขาบอกคนร้ายไม่ได้ข่มขู่นะ
ลักษณะเหมือนจะเอาชีวิตเขาด้วยค่ะ

ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าเขาตามตอนไหนด้วย ไม่มี ผมอะตัวผมไม่มีปัญหาใครเลยครับ ตัวผมเลยครับ เพราะว่าเนื่องจาก ผมไม่ ก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาใครเลยจริงๆ เคยมีปัญหาขัดแย้งกับใครไหมคะ
ถึงว่าไม่ได้วางตัวไม่ได้ป้องกันตัวอะไรเลยพี่เพราะผมเป็นคนปกติครับช่วยเหลือสังคมทั่วไป
ก็เรื่องผลประโยชน์ผมไม่มีครับ
พี่ชยธรบอกผมไม่มีปัญหากับใครแน่

มีความคืบหน้านะคะเพราะเมื่อคืนนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
เขาชื่อว่านายธีรวัตรวิจารณ์กูล
คนนี้แหละค่ะเนี่ยที่เราวงสีแดงเอาไว้นะคะ
หรือว่าในฝิ่นอายุสามสิบเอ็ดปี
มือยิงคนนี้นะคะจับได้ที่ซอยนวมินทร์

เป็นอาวุธปืนจุดสามแปดพร้อมแมกกาซีนสองอัน

อันนี้ก็คาดว่าจะเป็นมอเตอร์ไซคันที่เขาใช้ก่อเหตุ
เพราะว่าตัวผู้เสียหายบอกว่าเห็นมอเตอร์ไซค์สีแดงอืม
สอบส่วนเบื้องต้นเจ้าตัวโอ้ยรับสารภาพเลย
ก่อเหตุจริงเอาปืนไปยิงรถของอาสาจริง
แล้วเอ้าพี่แล้วพี่ไปยิงรถเขาทำไม ค่ะ

หรือพี่เป็นมูลนิธิอีกฝั่งหนึ่ง
เขาบอกแบบนี้ไม่ใช่เลย
เขาบอกที่เขาเอาปืนไปยิงไม่ต้องไปคิดนะ

เพราะเขาไม่ได้เป็นอาสามูลนิธิ
แต่มันมีประเด็นคือเขาถูกอาสากู้ภัยขับรถปาดหน้า

สุดท้ายกลับไปเอาปืนที่บ้านพักเนี่ยมาก่อเหตุ
ยืนยันว่าตั้งใจจะยิงรถ
ไม่ได้ตั้งใจจะยิงคนค่ะ

โอ้โหนายคนนี้ในฝิ่นไม่เบาแล้วค่ะ
เพราะว่าเพิ่งพ้นโทษในคดีฆ่าคนตาย

คือเขาทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเงินกู้

ก็อยากจะกลับเข้าคุกอีกแล้วเนาะ ค่ะ
เหตุปาดหน้านะเขาว่าอย่างนั้นส่วน